ดูความน่ารักแสนรู้ของนกเอี้ยง
ที่เขาว่ากันว่ามันมาให้โชคให้ลาบ
แต่มันให้โชคให้ลาบแบบไหนวิธีการเป็นอย่างไร

นกเอี่ยงถือเป็นนกสวยงามชนิดหนึ่ง
ที่ใครหลายคนมักจะเลี้ยงไว้เพื่อเป็นเพื่อนไว้คุยยามเหงา
แต่รู้หรือไม่ว่าบ่อยครั้งที่นกเอี่ยง
ก็อาจจะมาพร้อมกับการใบ้ตัวเลขให้เราได้อีกด้วย
ตลอดข่าววันนี้จะพาทุกคนไปดูเรื่องราว
เกี่ยวกับความแสนรู้ของนกเอี่ยงใบ้ตัวเลขกัน
ว่าแต่จะมีของเด็ดอะไรปรากฏให้เห็นบ้างนั้น

มาเริ่มกันที่นกเอี่ยงแสนรู้ตัวแรก
กับนกเอี้ยงสงเจ้าใบตัวเลข
โอ้โห เรียกว่าเต็ม
ได้ยินเจ้านกเอี่ยงตัวนี้ใบ้ตัวเลขชัดเต็มสองรูหูเลยทีเดียว

ไหนน้องพูดอีกทีสิจ๊ะ
ที่มีชื่อว่าอานนท์ไพลอท
ที่เขาได้เอาเรื่องราวของเจ้านกเอี่ยงใบ้ตัวเลข
ให้คุณผู้ชมได้ลองไปเสี่ยงโชคกัน
โดยหนุ่มคนนี้ได้ถามเจ้านกเอี่ยงไปว่า

หวยออกอะไร ออกเก้า
ซึ่งคำตอบก็ทำให้เจ้าของถึงกับหูพึ่งเลยทีเดียว
แถมยังมีการขู่ทิ้งท้ายเจ้าเอียงด้วยอีกว่า
ถ้าไม่ถูกรางวัลแกจะโดนแน่อีกด้วย

ขู่ขนาดนี้ทำเอาเจ้านกเอี้ยงหนาวร้อนกันเลยทีเดียว
มาต่อกันที่นกเอี่ยงตัวที่สอง
กับเจ้าโอเลี้ยงนกเอี้ยงแสนรู้ขวัญใจนักเสี่ยงโชค ครับ ว้าว
ว้าวตัวที่แล้วได้ยินเสียงใบ้ตัวเลขกันแบบชัดเจน

นกเอี่ยงตัวนี้ก็ไม่ยอมน้อยหน้า
โชว์ตัวเลขให้เห็นจนเต็มสองตาเลยทีเดียว
เจ้านกเอี่ยงตัวนี้มีชื่อว่า
เจ้าโอเลี้ยงนกเอี่ยงแสนรู้ขวัญใจชาวบ้าน
ที่อาศัยอยู่ที่วัดเยี่ยงคงคารามหมู่หนึ่ง
ตำบลเทวราชอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองนั่นเอง
ซึ่งวิธีการขอโชคกับเจ้าโอเลี้ยงก็แสนจะง่าย
เพียงแค่คุณนำม้วนกระดาษเสี่ยงทาย
ที่ใส่เลขศูนย์ถึงเก้าไว้ภายใน
มาให้เจ้าโอเลี้ยงใช้ปากจิกเสี่ยงทายนั่นเอง
ซึ่งที่ผ่านมาเจ้าโอเลี้ยงก็เคยให้โชคกับชาวบ้านมาแล้ว
หลายต่อหลายครั้งโดยชาวบ้านที่ได้รับโชค
ก็จะหอบเอาส้มเขียวหวานหรือกล้วยน้ำว้า
มาเลี้ยงตอบแทนนั่นเอง
เรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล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
อ้าวดูแล้วก็อย่าไปเชื่อมากแล้วกัน

นะถ้าหากไม่ถูกอย่าอย่าไปโทษเจ้าเอี่ยงมันนะ
ไม่เกี่ยว ไม่โทษหรอกนะแต่ก็จับจับไปปล่อย

ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะจ๊ะ